เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมครับเตือนทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยค่ะนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยโดยแพทย์หญิงคนหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์เตือนบอกว่ามันมีลักษณะที่ว่าไปขอซื้อปัสสาวะของผู้หญิงที่ท้องอะค่ะ
มีคนไปขอซื้อปัสสาวะของผู้หญิงที่ท้องเพื่อที่จะเอาไปหลอกแฟน
ว่าตัวเองตั้งท้องแล้วจะได้แต่งงาน มันกลายเป็นเทรนด์ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมคะ ครับ
แต่ทีนี้ทำขึ้นมาถ้าทำแบบนี้มีความผิดหรือเปล่าวันนี้เราหาคำตอบมาให้นะคะ
เรื่องนี้คุณหมอแอมค่ะแพทย์หญิงพรนิพาศรีประเสริฐกุมารแพทย์นะคะ
เจ้าของเพจเฟซบุ๊คเรื่องเด็กๆบายหมอแอมได้โพสต์ขึ้นมา
โดยต้นโพสต์หนึ่งเนี่ยมาจากโพสต์ในกรุ๊ปแม่นะคะเล่าบอกว่า
คนไม่รู้ไม่รู้จักในอินบล็อกมาสอบถามว่าท้องอยู่ใช่ไหม
ขอซื้อปัสสาวะหน่อยจะเอาไปโกหกแฟนว่าท้องเพราะว่าแฟนมีคนอื่น
อยากให้แฟนมาแต่งงานด้วยแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้ท้อง
เนี่ยค่ะคือแค่โพสต์เนี่ยก็ว่าแปลกน่าตกใจแล้วนะคะ
มีคนมาขอซื้อปัสสาวะจะเอาไปบอกแฟนว่าท้องจะเอาไปหลอกแฟน
แต่ปรากฏว่า พอโพสต์ตรงนี้ไปเนี่ยนะคะ ฮะ
ในเพจของหมอแอมเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกโอ้โห
เจอเยอะเลยคุณแม่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันหลายหลายท่านเลยค่ะ
บอกว่าเ ขาก็เจอเขาก็เจอเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ ครับ
ซึ่งคุณหมอแอมก็เตือนให้ระวังบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะคะ
ถ้าผู้ชายยอมแต่งงานแล้วเขาสืบได้ทีหลังว่าโกหก
เรามีโทษตามกฎหมายและการแต่งงานก็เป็นโมคะค่ะ อืม
เอาปัสสาวะของคนท้องไปหลอกว่าเป็นปัสสาวะเราเราท้องอย่างนี้ค่ะนะคะ
เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์เจ้าของแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์เนี่ย
ให้ความรู้ทางกฎหมายค่ะบอกว่า ไม่มีกฎหมายบังคับห้ามซื้อขายปัสสาวะนะ
เพราะว่าปัสสาวะไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่าถ้าเอาปัสสาวะของคนอื่นไปหลอกผู้ชายให้แต่งงานด้วย
โอเคได้สามีมาหนึ่งคนผู้ชายคนนั้นถ้าไม่ได้เสียทรัพย์สินอะไร
อันนี้ไม่สามารถดำเนินคดีข้อหาช่อโกงได้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ถ้าผู้หญิงคนนั้นหลอกถึงขั้นแต่งงานแล้วได้ทรัพย์สินของผู้ชาย
ซึ่งก็คือสินสอดทองมั่นถ้าได้ไปมีการจดทะเบียนสมรสกัน
ฝ่ายชายสามารถฟ้องเพิกถอนการสมรสแล้วก็ฟ้องเป็นคดีอาญาข้อหาช่อโกงได้ค่ะ
คดีอาญาเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยหลอกลวงด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือ ครับ
ปิดข้อเท็จจริงค่ะโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ

มีแม่หลายรายที่ถูกติดต่อขอซื้อปัสสาวะเพื่อที่จะไปหลอกผู้ชายค่ะโอ้